ม้าเดินออกมาตรงที่เราวิ่งหรือว่าเราหรือมันอยู่ตรงถนนอยู่แล้วหรือมันตัดออกมาหรือยังไง มันกระโดดออกมาคือเราวิ่งแบบเนี้ย จะถึงพอจะถึงตรงถึงม้าครับมันกระโดดมาแบบปึ๊บเราเบรกไม่ทันนะครับ แบบพัดไปเลย เราลอยข้ามหรือว่าลอดท้องมันไป แล้วรถ เราลอยข้ามกับลูกครับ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
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้เป็นอีกหนึ่งคดีนะคะ
จริงก็ไม่ได้เป็นข่าวที่จะรับรู้มากนักนะคะคุณผู้ชม
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อปีที่แล้วนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ
แต่ว่าทิ้งเวลามาเกือบจะปีเต็มค่ะ
ซึ่งเกือบจะปีเต็มไม่มีผลต่อคดีอาญา
แต่ว่าคดีการเรียกร้องค่าเสียหายกันเนี่ยนะคะจะมีผลนะคะ
เพราะว่าจะมี หมดอายุความทางแพ่งเนี่ยนะคะในเดือนหน้ามิถุนายนหกสามนะคะ
ทีนี้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่คุณผู้ชมเห็นอยู่คร่าวเนี่ยนะคะ
คือการไปจุดเกิดเหตุ เหตุเกิดขึ้นประมาณสามทุ่มได้นะคะ
ตั้งแต่เมื่อวันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ
เป็นเหตุตอนกลางคืนถนนมืดนะคะแล้วก็เป็นอุบัติเหตุระหว่างมอเตอร์ไซค์กับม้านะคะ
ทีนี้เรื่องราวจะเป็นอย่างไรทำไมสามีภรรยาออกมาทวงหาความยุติธรรมแล้วก็ความคืบหน้าของคดี
ตกลงเรื่องราวเป็นยังไงชัดเจนแล้วหรือยังนะคะ
เราจะคุยกับสองท่านพร้อมกันนะคะคือคุณชลัมพลพงเพ็งและภรรยานะคะก็คือคุณดารารัตน์สุภาพ

สวัสดีครับ ค่ะได้ยิน

ตอนแรกเราจะวีดีโอคอลกันนะคะแต่ว่าสัญญาณไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่
ทีนี้เรียนให้คุณชะลัมพลเล่าก่อนกันแล้วกันแต่ว่าคุณดารารัฐนั่งอยู่ข้างใช่ไหมคะ

คุณชะลัมพลค่ะเหตุการณ์เนี่ยตามข่าวเนี่ยนะคะเกิดขึ้นเมื่อวันที่สิบมิถุนายนปีที่แล้วใช่ไหมคะ

ในจังหวัดสมุทรสาครนั่นแหละนะคะแล้วก็ ตรงจุดเกิดเหตุเนี่ยสถานที่มันเป็นยังไงแล้วก็ลักษณะการเกิดเหตุเป็นยังไงให้คุณชลัมพลเล่าให้ละเอียดหน่อยให้นึกภาพออกค่ะเชิญค่ะ
ครับ คือทางที่ว่าเกิดอุบัติเหตุนะครับ มันมืดมากครับ

อืม ค่ะ
แล้วพอไปถึงตรงที่จุดเกิดเหตุครับมันเป็นพงหญ้าสูงสูงอะครับ

ครับแล้วก็คือว่ามันกระโดดออกมา มันไม่ได้เดินมาช้า มันกระโดดออกมาเลยครับก็คือว่าเบรกไม่ทันครับ
เดี๋ยวนะถ้าสมมุติลองลองถามย้อนกลับไปนะคะจังหวะที่กระโดดออกมาเนี่ยคือเป็นจังหวะที่ม้าเนี่ยอยู่ข้างหน้าทางที่เราขี่รถไปใช่ไหมคะ

ทีนี้เบรก ไม่ทันคือก็เลยชนกันถูกไหมใช่ครับ

ไม่ใช่ลักษณะว่าม้ากระโดดมาแล้วกระแทกเข้าที่รถเราไม่ใช่คือกระโดดมาตัดหน้าแล้วเราก็ชน

ทีนี้พอชนม้าเสร็จแล้วเนี่ยนะคะม้าม้าไปทางไหนรถเราไปทางไหนยังไงบ้างคะ
คือที่ชนไปปุ๊บพอเห็นจะชนปุ๊บผมมากอดลูกเลยครับ

ก็ผมกับลูกเนี่ยคือกระเด็นข้ามม้าไปเลยครับ

ครับแต่รถเนี่ยคือชนใต้ท้องม้าครับ
ค่ะค่ะตัวเดี๋ยวนะตอนนั้นเราคือเรามารู้ทีหลังว่าเป็นม้าหรือเรารู้ตั้งแต่ตอนนั้นเลยคะ
เรามารู้คือฟื้นจากตอนที่อยู่โรงพยาบาลนะครับฟื้นแล้วครับ

แสดงว่าตอนที่ชนยังไม่รู้ว่าชนอะไรใช่ไหม
ใช่ครับคุณสลบไปเลยครับ
กำลังจะถามว่าทั้งคุณชะลัมพลแล้วก็ลูกเนี่ยคือก็สลบไปในที่เกิดเหตุเลยใช่ไหมคะ

ทีนี้ก็นำส่งโรงพยาบาล ทีนี้พอถึงเราได้สติแล้วเนี่ยฟื้นขึ้นมาแล้วรู้สึกหรือรับรู้อะไรบ้างคะคุณชลัมพล
คือมันมันปวดไปหมดเลยครับทั้งตัวนี่คือกระดิกไม่ได้เลยครับ

ลูกสาวนี่คือโคม่าครับ
ค่ะคือคุณชะลำพลก็ยังไม่รู้ใช่ไหมคะว่าเป็นว่าเป็นม้าค่ะ

แล้วมารู้ตอนไหนกี่วันหลังจากนั้นคะ
ก็รู้ตอนเช้าครับที่ว่าพี่ชายเขาไปไปหาเจ้าของม้าให้ครับ
ม้าม้าตายไหม

อยู่ที่เกิดเหตุเลยใช่ไหมหรือกระเด็นไปไกลไหมคะ
มันเดินกลับไปทางเข้าล้าวเขาครับ
แล้วไปแล้วไปแล้วไปตายในร้าวเหรอหรือไงคะ

ใช่ครับเห็นเขาบอกว่ามันช้ำในครับวันสองวันนะครับมันถึงได้ตายครับ
ทีนี้มีคนเห็นเหตุการณ์ไหมคะ
คนไม่มีครับ
ตอนนั้นสามทุ่มถนนเส้นนั้นเนี่ย
ใช่ไหมคะ ใช่ครับคือไม่มีรถวิ่งเลยครับ อ่ามีมีไฟถนนไหมคะ
มันมีครับพี่แต่คือว่ามันสูงแต่ว่ามันไม่สว่างครับ
สูงห่างกันไหมคุณจรัมพล ห่างครับ
เสาแต่ละต้นห่างกันใช่ไหมคะ คือก็เท่ากับว่าจริงจริงแล้ว ใช่ครับ
ถ้าถามว่าความความสว่างนะมันมันสว่างไหมก็คง
คงไม่ได้เป็นที่พึ่งเท่าไหร่ใช่ไหมก็คือต้องพึ่งไฟหน้ารถเอานะใช่ครับ
คุณชะลัมพลพอจะจำได้ไหมคะเหตุการณ์สักปีหนึ่งแล้วเนี่ย
เราขับมาความเร็วประมาณเท่าไหร่คะ คือผมก็ขับมาปกติอะครับ
ทุกวันก็คือมาอย่างนั้นอยู่แล้วครับอ่าอีกอย่างลูกผมก็มาด้วยผม
คงไม่ขับแรงมากอะครับ อ่าน้องนั่งข้างหน้าหรือนั่งข้างหลังคุณพ่อคะ
นั่งข้างหน้าครับ อ่าค่ะ ลูกสาวเนี่ย พอฟื้นขึ้นมาแล้ว
หมอบอกว่าลูกสาวเป็นยังไงบ้างคะตอนนั้นนะคะ คือเขาไม่ได้สติ
อืม คือต้องใช้เครื่องใช้เครื่องหายใจอะครับ
สายยงสายยางต่อเต็มไปหมดเลยครับ ค่ะแล้วบาดเจ็บตรงไหนยังไง
หมอไล่เรียงให้ฟังไหมคะคุณชะลำพล ครับคือที่หนักหนักก็คือตรงหัวครับ
เพราะเลือดมันคั่งครับ อืม ครับ แล้วก็บริเวณท้องครับช้ำในครับ
อืม ร่างกายภายนอกเนี่ยเห็นว่าน้อง มีบาดเจ็บบาดแผลตรงไหนบ้างไหมคะ
มีแค่ตรงช่วงขาครับ อืม เป็นแผลครูดใช่ไหมเป็นแผลถลอกอย่างนี้ป่ะคะ
อ่า แล้วแล้วตัวคุณชะลำพลล่ะคะ คือก็เลือดท่วมเลยครับ
อ่าแล้วแล้วหมอบอกว่าเราเป็นอะไรบ้างคะ แขนหักครับ
นิ้วก้อยขาด แล้วก็หัวนี่มีแต่เลือดนะครับ
สะเก็ดเลือดเต็มหัวเลยครับ อืม คุณคุณชลัมพลพอฟื้นขึ้นมาเสร็จแล้วเนี่ยนะ
เอาอย่างนี้นะคะ พี่ถามคุณชลัมพลเท่าที่คุณชลัมพลอยากจะบอกกันแล้วกันนะ
ไม่ต้องบอกละเอียดก็ได้ถ้าเรารู้สึกว่ามันเล่าไปเรื่อยแล้วมันมันไม่สบายใจนะคะ
ก็คือแค่อยากจะทราบว่าอาการของน้องเนี่ยเท่ากับว่าตอนที่เกิดอุบัติเหตุไปแล้ว
ไปส่งโรงพยาบาลคือทั้งคุณพ่อแล้วก็ตัวน้องอะสลบ คุณพ่อพอได้สติก็ก็พอจะรู้อาการลูกสาว
ทีนี้ลูกสาวเนี่ยนับตั้งแต่เกิดอุบัติเหตุนะคะสลบไปในที่เกิดเหตุ
ไปที่โรงพยาบาลคือน้องก็ไม่ได้สติคืนขึ้นมาอีกเลยใช่ไหม
ใช่ครับไม่ไม่มีลืมตาหรืออะไรเลยครับอ่า
แล้วก็ตามข่าวเนี่ยน้องก็นอนอยู่โรงพยาบาลไม่กี่วันน้องก็น้องก็จากไปเหรอคะ
ใช่ครับ อ่าหมอบอกไหมว่าอาการไหนหรือว่าตรงไหนที่ทำให้น้องจากไปคะ
อาการที่สมองครับ อืม ทีนี้ค่ะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย
เกิดขึ้นตอนที่คุณชะลำพลกับลูกเป็นลูกคนเดียวด้วยถูกไหมคะ
เขาเป็นลูกคนเดียวด้วยอ่าทีนี้ก็เลยกำลังจะไปรับคุณแม่
ที่เลิกงานอย่างงี้ป่ะคะใช่ครับอ่าทีนี้เอ่อ
จุดเกิดเหตุเนี่ยตามปกติเนี่ยมีม้ามาเดินมาวิ่ง
หรือเรารู้อยู่แล้วไหมว่าแถวนั้นมีม้าเลี้ยงอะค่ะ ไม่มีครับ
คุณชะลำพลอยู่ตรงนั้น อืมอืมอืม ไม่เคยรู้เลย
คุณชะลัมพลอยู่แถวนั้นมานานแค่ไหนล่ะคะ อยู่มาตั้งแต่ สักสิบห้าปีครับ
ไม่ไม่เคยรู้เลยว่าแถวนั้นมีม้าใช่ไหมคะ ใช่ครับ
แล้วคนแถวนั้นรู้ไหมคุณชะลำพล คนแถวนั้นพอเกิดเรื่องอะครับ
พอไปถามเขาบอกว่าเจอว่ามันออกมาทุกวันนะครับ อ๋อ
คุณชะลัมพลเอาจุดเกิดเหตุนะจุดเกิดเหตุจากบ้านคุณชะลัมพลอะ
ห่างกันประมาณสักกี่กิโลคะ กิโลหนึ่งครับ กิโลหนึ่งแล้ว ครับ
แล้วจุดเกิดเหตุกับตรงที่ไปรับภรรยาเนี่ยห่างกันกี่กิโลคะ
คือตรงที่จุดเกิดเหตุนี่คือว่าหนึ่งกิโลใช่ไหมครับ
ไปรับเมียอีกหนึ่งกิโลครับ อ๋อจริงจริงทั้งสามจุดไม่ห่างกันนะ
ใช่ไหมใช่ครับอ่าที่ถ้าอืมคุณชะลัมพลอะ
ไม่เคยรู้เลยว่ามีคอกม้าทีนี้พี่ถามนิดนึงก็คือว่า
ตกลงมันมันเป็นแค่ม้าเหมือนกับแบบเลี้ยงไว้ตัวเดียวหรือว่าเขามีเป็นคอกม้าเลี้ยงเลยคะ
แบบหลายหลายตัวน่ะ มีเยอะเลยครับ เราพอรู้ไหมว่าเป็นคอกใหญ่ไหมมีกี่ตัวนะคะ
คือที่ผมไปดูครับมันเป็นพื้นที่ใหญ่มากครับคอกที่เราทำไว้ครับ
แล้วเราเห็นตัวม้าบ้างไหมตอนเราเข้าไปดูที่อะค่ะ เห็นหลายตัวไหมเอาเอา เห็นครับ
เอาเท่าที่ตาเห็นค่ะ ครับประมาณห้าหกตัวครับผมก็ถ่ายรูปเก็บไว้ครับ
อ่าทีนี้แล้วหลังจากที่เกิดเหตุการณ์คุณชะลัมพลได้เจอกับ เอ
เจอกับเจ้าของม้าหรือเจอกับคนดูแลคอกม้าหรือเจอกับใคร บ้างไหมคะ คือเจอตอนที่ว่าออกจากโรงพยาบาลครับ
อ่าเขามาหาเหรอหรือยังไงคะ คือผมบอกเขาว่าไม่มีเงินจ่ายค่ายาที่ไปรักษาครับ
อ่าหลังจากเกิดเหตุมีใครไปหาคุณชะลำพลที่ที่โรงพยาบาลบ้างคะ ก็มี
ทนายเขาครับกับเจ้าของม้าครับ อ๋อเจ้าของม้าเลยใช่ไหม ค่ะ ใช่ครับ
แล้วเขาเขาพูดว่ายังไงเขาเล่าว่ายังไงบ้างคะ
ตอนแรกเขาบอกว่าเขาจะรับผิดชอบทุกอย่างครับ อ่า ทั้งค่าโรงพยาบาล แล้วก็ค่าที่เสียหายครับ
อ่า แล้วไงต่อคะ คือพอผ่านไปจากลูกผมอะ เสียแล้วครับ
เขาให้เงินมาสองหมื่นอ่าก็คือทำศพทำอะไรเสร็จหมดแล้วค่ะ
จากนั้นมาเขาก็เงียบหายไปเลยครับ แล้วทนายเขามาไหมคะ

ครับ คุณชะลัมพลเจอทนายเอาเอาที่เจอทนายเขาเนี่ยนะคะ
พร้อมกับเจ้าของคอกเนี่ยหนึ่งครั้งแล้วหลังจากนั้นเจอทนายอีกกี่ครั้งคะ
เจออีกประมาณสองสามครั้งครับที่โรงพักครับ
ตกลงกันอย่างเงี้เหรอคะ แล้วตกลงกันได้ไหม ใช่ครับ
คือไม่ได้เลยสักรอบครับ คือไม่ไม่ไม่เคยมีการรับปากกันไว้แล้วหายไป
แต่คือระหว่างที่คุยกันสองสามครั้งก็คือตกลงกันไม่ได้ใช่ไหมคะ ใช่ครับ
ทีนี้เดี๋ยวก่อนไปเรื่องตกลงกันนะคะตกลงแล้วเนี่ยวันนั้นเนี่ยทางฝั่ง
ทางฝั่งของเจ้าของม้าเนี่ยเขาเล่าว่ายังไงหรือว่าทางคนเลี้ยงม้าที่ดูแลม้าตัวเนี้ย
เขาเล่าว่ายังไงบ้างคะ เขาคุยกับเราไหม ไม่ได้คุยเลยครับตอนนี้ต้องถามแฟนครับ
อ่าได้งั้นเดี๋ยวทางรายการเดี๋ยวทางรายการขอพักสักครู่นะคะ
แล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเดี๋ยวเราจะคุยกับภรรยาของคุณชะลัมพลอีกหนึ่งสายนะคะ
เพื่อที่จะรู้ว่าตกลงแล้วมีการพูดคุย หารือกันแบบไหนบ้างนะคะ
แต่ว่าทิ้งเวลามาประมาณเกือบเกือบปีเต็มนะเดี๋ยวทางนี้พักโฆษณาแวบเดียวนะคะ
เดี๋ยวเราคุยกันค่ะ
และรสแกงกะหรี่ญี่ปุ่นลองเลย
ดื่มไวตามิ้ลเติมโปรตีน อิ่มสบายท้อง
อีกสายหนึ่งเราคุยกับคุณแม่ของน้องที่เสียชีวิตแล้วก็เป็นภรรยาของคุณชลัมพลนะคะ
ผู้ที่ประสบเหตุเมื่อสักครู่นี้นะคะ

เมื่อสักครู่นี้คุยกับคุณชะลำพลนะเรามาพูดถึงตอนที่ทางทางคู่กรณีกับทนายเข้าไปหาที่โรงพยาบาล
คุณดารารัฐเป็นคนคุยกับคู่กรณีใช่ไหมคะ

ตอนแรกเขาบอกว่าเขาจะรับผิดชอบทุกอย่าง
แล้วตอนแรกพ่อแฟนบอกว่าให้ไปเปลี่ยนโรงพยาบาล
เพราะน้องต้องผ่าตัดสมองคือสมุทรสาครคือเขายื้อไว้สองวันแล้ว
น้องสมองบวมมากแล้วค่ะ

แต่ทีนี้เขาบอกว่ามีสิทธิ์ที่นี่ก็ใช้สิทธิ์ที่นี่ไปก่อน
อนเดี๋ยวมันจะเสียสิทธิ์
ก็เลยรอหมอที่นี่ผ่าตัด
พอผ่าตัดออกมาหมอบอกว่าน้องสมองช้ำ
เลือดข้างในสมองแล้วเลือดข้างอะนิดเดียว
แต่สมองน้องอะช้ำค่ะ
เขาก็เลยช่วยได้แค่นี้
คนที่บอกว่าไม่ต้องเปลี่ยนโรงพยาบาลให้ใช้สิทธิ์ที่นี่นี่คือใครคะ

ซึ่งจริงแล้วทางโรงพยาบาลเองแนะนำให้เปลี่ยนโรงพยาบาลเหรอคะ
เขาบอกว่าถ้าเปลี่ยนได้ก็ให้เปลี่ยนเปลี่ยน

เพราะถ้าผ่าตัดมาแล้วเคลื่อนย้ายน้องลำบาก
โดยคุณหมอที่โรงพยาบาลเดิมเขาบอกไหมว่าทางโรงพยาบาลผ่าตัดไม่ได้
หรือว่ามีปัญหาอะไรเขาถึงแนะนำให้เปลี่ยน
เขาบอกว่าให้เราดูอาการไปก่อนค่ะ
ทีนี้ตอนตอนที่มาเนี่ยนะคะทนายมากับ เจ้าของม้าใช่ไหม

ดูประมาณสองวันจนน้องผ่าตัดเสร็จ

แล้วเจ้าของม้าเขามาแล้วเขาพูดว่าไงบ้างคะ

เดี๋ยวค่าใช้จ่ายทั้งหมดเดี๋ยวเขาออกให้

แล้วมีการพูดถึง คดีพูดถึงเงินชดเชย เยียวยาต่างๆไหมคะ ไม่มี เลยค่ะ

แต่พูดถึงการออกค่าใช้จ่ายเรื่องการรักษา
ใช่ไหมคะ ใช่แต่เขาดูแลให้ทุกอย่างเขาพูดแบบนี้อย่างเดียว
แล้วทีนี้ตอนที่ระหว่างที่หลังจากที่น้องไม่อยู่แล้วนะคะคุณแม่
แล้วเกิด ตอนที่มีงานศพเนี่ยเขาได้มาไหม

ทนายมาหรือว่าเจ้าของมาคะ

เขาไม่ค่อยได้คุยอะไรเขาบอกว่าเขารีบอะค่ะ
เขาช่วยงานศพมาสองหมื่นแล้วเขาบอกเออเดี๋ยวเขาต้องไปธุระต่อ

ไม่มีเลยค่ะเขาบอกเดี๋ยวให้เจ้านายเขาจัดการ อันนี้
อันนี้เจ้านายเดี๋ยวนะอันนี้คือเจ้าของม้าหรือว่าทนายเป็นคนพูด

ทีนี้แล้วหลังจากงานศพทนายได้ติดต่อมาอีกไหมคะ
เขาก็ติดต่อมาอยู่เรื่อยค่ะมาเจรจากันเรียกเจรจากันหลายรอบมากค่ะ
แล้วที่เจรจากันไม่ลงตัวเนี่ยเพราะอะไรคะคุณแม่
ก็ตอนแรกหนูให้อาอาเขาอะค่ะคือเดินเรื่องให้คุยให้

พอนัดมาเจรจาเขา
บอกเดี๋ยว เจ้าของม้าไปต่างจังหวัด ไปต่างประเทศบ้าง

เขา เขาบอกเราอยากได้เท่าไหร่ก็เรียกเอา อ๋อเหรอ

เราเรียกไหมคะเราให้เราให้ค่าเสียหายไปไหมว่าเราต้องการเท่าไหร่
คุยกันครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่คะคุณแม่ ครั้งสุดท้ายน่าจะเป็นมีนาค่ะ
ปีนี้ใช่ไหม อ่าทีนี้มาจนถึงตอนนี้เนี่ยนะคะ ใช่ค่ะ
ถ้าไปดูไปดูเอกสารเกี่ยวกับคดีเนี่ยนะคะคือตัวคุณพ่อเองเนี่ย
ถูกแจ้งความแจ้งข้อกล่าวหาด้วยถูกไหมคะ อ่า ใช่ค่ะ
ตกลงคดีเนี่ยมันมันมีกี่คดีกันแน่คุณแม่ เห็นสารวัตรบอกว่าเขาให้แฟนเป็นประมาท
ขับรถประมาทขับรถเร็วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเขาก็แจ้งคนดูแลม้าประมาทเลินเล่อแค่นั้นนะคะ
ตั้งแต่ตอนที่เกิดเหตุเนี่ยเราได้เจอคนที่เลี้ยงม้าไหมคะ เจอค่ะเจอสองครั้งค่ะ
เขามากับเขามากับเจ้าของม้าเหรอคะ เขามากับทนายค่ะ
มาคนละครั้งใช่ไหมมาคนละคราวใช่ไหมคะใช่หนูเจอแค่ที่โรงพยาบาลครั้งหนึ่ง
แล้วก็ที่สารวัตรเรียกไปสอบปากคำครั้งหนึ่งอ่า
แล้วก็ไม่เคยเจอเขาเลย แล้วเขาบอกไหมว่าอยู่ดีม้าออกมาได้ยังไงอะคะคุณแม่
เขาบอกกับตำรวจว่าหมามันหลุดออกมาอ่า
คุณแม่เคยรู้ไหมว่าตรงแถวนั้นมีคอกม้าอยู่มีที่เลี้ยงม้า
เคยไม่เคยเลยค่ะไม่เคยเห็นเลยค่ะ
มันเข้าจากถนนตรงที่เกิดเหตุเข้าไปลึกไหมคะคุณแม่
ก็ประมาณห้าสิบเมตรได้ อ้าวนิดเดียวเองนะ
ใช่ไม่ไม่ไกลเลยค่ะ แต่ไม่ไม่ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่ามีใช่ไหมคะ
คือข้างหน้ามันเป็นพงหญ้าพงหญ้าแบบสูงอย่างนี้เหรอคุณแม่?
ใช่เมื่อก่อนสูงกว่านี้อีกค่ะเป็นป่าลกเลยค่ะ
อ่าแล้วตรงนั้นเนี่ยนะคะเจ้าของม้าเนี่ยเขาเขาทำเขาทำกิจการ
เขามีโรงงานมีบริษัทมีตึกอะไรอยู่แถวนั้นไหม
หรือว่าเขาไว้ใช้เลี้ยงม้าอย่างเดียวคะ
เขาไว้เลี้ยงม้าอย่างเดียวค่ะเป็นฟาร์มใหญ่
ก็คือว่ามีทั้งตัวคุณพ่อเองถูกแจ้งความข้อหา ขับรถประมาทใช่ไหมคะ

แล้วก็ทางคนเลี้ยงม้านะคะที่ที่ถูกกล่าวหาอีกเนี่ยนะคะ
ทีนี้จนถึงตอนนี้ความกังวลของครอบครัวคือเรื่องคดีแพ่งถูกไหมคะ

เรื่องค่าเสียหายซึ่งมันจะหมดอายุความ
ทนายบอกว่าเดือนหน้านี้คือมิถุนาใช่ไหมคุณแม่ อ่าแล้วคุณนายขออภัยค่ะ ใช่ค่ะ
และทนายแนะนำคุณแม่ว่าจะต้องให้ติดต่ออะไรยังไง
หรือว่าไม่ต้องติดต่อเจ้าของม้าคู่กรณีแล้วคะให้ตำรวจดำเนินดำเนินการ
คือต้องรอสำนวนทางตำรวจอะค่ะ เพราะหนูว่าไปหาไปดูทนาย อาสามาเขาบอกว่า จะดูสำนวนที่ตำรวจว่าใครผิดใครถูกมากกว่ากันนะคะ
ตำรวจเรียกเรียกไปครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่คะ เดือนเดือนที่แล้วอะค่ะ
ตำรวจเรียกไปหรือว่า ใช่หนูเข้าไปถามว่าความคืบหน้าว่าเป็นยังไงบ้างคะ
ตอนนี้หนูอยากได้สำนวนไงเขาก็เลยบอกว่า เดี๋ยวสารวัตรจะรีบทำให้
แต่ตอนนี้มันก็เลยมานานแล้วอืม
เจ้าของม้าเขาเขาเสนอเสนอตัวเลขในการจ่ายชดเชยเยียวยามาเท่าไหร่คะ
เขาบอกว่าแสนนึงค่ะแต่หักจากที่ช่วยค่าทำศพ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
รู้ไหมคะว่าเราจะมาจะมาเรียกร้องจะมาตามคดีเนี่ยค่ะ

เขารู้ก่อนไหมว่าคุณแม่กับคุณพ่อจะมาหาทนายรณรงค์เนี่ยค่ะ

ทางรายการจะคุยกับทนายรณรงค์อีกที
คุณแม่ของพ่อมีเรื่องกังวลอะไรเพิ่มเติม
เหนือจากประเด็นคดีกับเงิน

แล้วหนูก็ไม่รู้จะไปหาทนายที่ไหน

ค่ะแฟนก็แขนยังเป็นอย่างนี้อยู่อะ

ถึงตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้คืนตัวมาร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมคะ?
ใช่ค่ะเขาต้องรอผ่าตัดอีกแขนอีกข้างหนึ่งค่ะ

แล้วคุณหมอบอกไหมว่า มันก็ต้องเยอะอะพี่ ถ้าผ่าตัดแล้วเนี่ยจะเหมือนเดิมร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมคะ
ก็ต้องดูที่กระดูกเขาอะค่ะว่ากระดูกเขาตอนนี้เป็นยังไงมั่ง
เดี๋ยวยังไงเนี่ยนะคะที่ที่ทั้งสองท่านเล่ามาเนี่ย
เดี๋ยวยังไงถามทนายรณรงค์เพิ่มให้อีกทีเกี่ยวกับเรื่องคดีเนาะ
เพราะมันก็อาจจะไม่ใช่เรื่องที่เราเข้าใจกันสักเท่าไหร่เนาะ
ใช่ไหมคะอ่ายังมีข้อที่จริงอะไรที่จะเพิ่มเติมนอกเหนือจากนี้ไหมคะ
แต่เดี๋ยวในเรื่องของม้าเนี่ยคือตกลงว่าเขาก็บอกเองว่าม้าหลุดถูกไหม

โดยที่บอกว่าที่มันหลุดเพราะอะไรคะมันมันหนีออกมาเองหรือว่าประตู
เขาบอกว่ามันรักสัตว์อะค่ะมันก็เลยกระโดดออกมา
แต่ชาวบ้านแถวนั้นนะคะเขาบอกว่าปล่อยมากินย่าทุกเย็น

ก่อนเกิดเหตุก็เจอหลังเกิดเหตุ ลูกหนูนอนอยู่โรงพยาบาลเขายังเจอม้าเดินกินหญ้าอยู่เลย
อ้าว เอ๊ะเดี๋ยวคุณแม่ตกลงตอนเกิดเหตุมีคนเห็นเหตุการณ์ไหมคะ
ตอนที่เกิดเหตุตอนที่ชนไม่มีค่ะ

ใช่แต่ตอนประมาณผ่านไปสิบนาทีอย่างนี้มีชาวบ้านขับรถผ่านเขาเห็น

แต่ตอนที่เอาลูกหนูไปส่งโรงพยาบาลเสร็จแล้วอะไรอย่างนี้ค่ะ
หมาก็ยังอยู่ตรงนั้นแล้ววันรุ่งขึ้นก็ยังมีคนเห็นหมามากินย่าอยู่
อืม เอ่อ ตรงนั้นไม่มีกล้องวงจรปิดของของถนนของ
ตรงที่เกิดเหตุเลยค่ะเขาบอกว่ากล้องเสีย
แล้วพอหนูไปขอดูมันก็ช้าไปแล้วเขาบอกว่าลบไปแล้ว

มันมีกล้องที่เห็นกับกล้องตรงนั้นพอดีกล้องกล้องตรงนั้นพอดีอะค่ะมันเสีย
แต่กล้องที่เห็นถนนนะคะพี่ มันเขาบอกว่ามันช้าไปมันถูกลบไปแล้ว ค่ะ
ตอนคุณแม่ไปขอกล้องนี่ขอตั้งแต่หลังจากเกิดเหตุกี่วันคะ
นานเหมือนกันค่ะเพราะตอนแรกหนูก็ไม่รู้ว่ามันจะยืดเยื้อขนาดนี้
สารวัตรเขาบอกว่าให้หนูไปดูกล้องให้หน่อยว่ามีคนเห็นม้าไหม

แล้วตำรวจไม่ได้ไปดูให้เหรอคะตอนแรก
ไม่ได้ไปดูค่ะเราไปแจ้ง
ไปแจ้งความไว้ตั้งแต่วันเกิดเหตุใช่ไหมคุณแม่

แล้วตำรวจบอกเราเมื่อไหร่ว่าให้ไปดูกล้อง
มกรากุมภานี่เองค่ะ ใช่ ค่ะ
คุณแม่เดี๋ยวยังไงเนี่ยเดี๋ยวทางรายการตามกับทนายรณรงค์ให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ

คุณผู้ชมคะทางรายการได้ติดต่อทางภูมิกับของสภพื้นที่นะคะ
ทางภูมิกับเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ทราบรายละเอียดเกี่ยวกับคดีนี้นะคะ
คดีเกิดประมาณกลางปีที่แล้วแล้วก็ภูมิกับเพิ่งจะย้ายมาช่วงปลายปีนะคะ
ในขณะที่ทาง เจ้าของคดีนะคะ
สารวัตรสอบสวนนะคะซึ่งเป็นเจ้าของคดียังไม่ได้รับสายของทีมงานเรานะคะ
แล้วก็เราเลยโทรไปหาที่ทางผู้บังคับการจังหวัดนะคะ
ก็บอกว่าถ้ามีเรื่องหรือมีปัญหาอะไรก็ให้เข้าไปพบได้วันจันทร์ที่จะถึงนี้นะคะ
เดี๋ยวก่อนจะไปถึงวันจันทร์เราพักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาทนายรณรงค์ค่ะ
เครื่องปรับอากาศ Carrier X Inverter แอร์ที่ดีที่สุดของ Carrier คุณผู้ชมคะคุยทางคดีกันกับประธานเครือข่าย
รณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคมนะคะ
ทนายรณรงค์แก้วเพชรค่ะทนายรณรงค์สวัสดีค่ะ

สวัสดีค่ะทนายรณรงค์ตกลงคดีนี่เอ่อ
เดี๋ยวนะคะมันมีอาญาไม่มีปัญหาไม่มีปัญหาคือหมายถึงว่ามันยังมีอายุความ
แต่ว่าแพ่งเนี่ยจะมีปัญหาเพราะมันใกล้จะหมดแล้วถูกไหมคะ
มันมีปัญหาตั้งแต่คดีอาญาเริ่มต้นเลยนั่นแหละครับ
เพราะอย่างแรกเลยนะครับตอนที่พ่อเขาถือสำนวนคดีมาให้ผมดูเนี่ย
ผมนั่งดูเฮ้ยพ่อพ่อไปบอกไปบอกตำรวจแล้วว่าพ่อขับแปดสิบ
พ่อเอาลูกสาวมาด้วยเนี่ยพ่อจะขับแปดสิบมันเป็นไปได้เหรอ
คือผมไม่เชื่อว่าคนเอาลูกนั่งมาข้างหน้ามอเตอร์ไซค์มันจะขับรถถึงแปดสิอืม
ไง อืม แล้ว นี่คือประเด็นที่ที่พ่อเขาบอกเขาไม่ได้ขับมาไว
มันเอาลูกมานั่งข้างหน้าใครมันจะขับไวล่ะ
เด็กมันก็เอามือเกาะแฮนด์รถไว้อะเด็กหกขวบกว่า แล้ว
แล้วตัวเลขแปดสิบมาจากไหนอะคะ
ตัวเลขแปดสิบเนี่ยตามพรบจราจรทางบกถ้าขับประมาณนี้ถือว่าเป็นความประมาทเลินเล่อ
อืมแล้วแล้วพ่อเขาเป็นคนบอกตำรวจเองเหรอว่าตัวตัวพ่อเขาขับแปดสิบอะขี่แปดสิบอะค่ะ
พ่อเขาบอกว่าพนักงานสอบสวนสอบปากคำประมาณสี่ครั้ง
เขาบอกว่าอย่างนี้นะครับตามความเข้าใจของเขาเขาไม่คิดว่ามันจะมีผลตามมาทางคดี
แล้วถามว่าพนักงานสอบสวนเนี่ยเอาหลักฐานอะไรมาพิสูจน์
พ่อเขาขับแปดสิบในเมื่อตรงที่เกิดเหตุไม่มีใครเห็นเลย
กล้องวงจรปิดอะไรเนี่ยตัวเองก็ไม่ได้ไปเก็บมาทั้งที่มันก็มีในพื้นที่ที่เกิดเหตุ
โยนปัญหากลับมาให้ทางครอบครัวผู้เสียหายอีก
ทนายเอกตกลงกล้องนี่ตกลงคือกล้องมีตัวหนึ่งเสียตัวหนึ่งลบแล้วเหรอคะหรือหรือไม่เป็นยังไง
ใช่ครับ มันมีตัวที่เสียกับตัวที่ลบแล้ว จริง ๆ แล้วเนี่ย ตัวที่ลบแล้วเนี่ย
พนักงานสอบสวนจะต้องเก็บมานะครับ ไม่ใช่ว่าจะไม่เก็บมา
มันเลยกลายเป็นปัญหาว่าตกลงเขาขับมาด้วยความเร็วเท่าไหร่กันแน่
ไม่ใช่ว่ามาใช้เทคนิคในการสอบสวนแล้วก็บอกให้เขาขับแปดสิบโดยที่
เฮ้ยคุณไปสอบยังไงว่าขับแปดสิบอะ ที่คุณแม่เล่าเมื่อสักครู่นี้เนี่ยคือบอกว่า
ตำรวจให้คือเหมือนกับตำรวจบอกให้ตัวคุณแม่ไปไปหากล้องซึ่งซึ่งเพิ่งจะบอกเมื่อช่วงต้นปีนี้ก็คือ เอ่อ
ถ้าดูจากสำนวนเนี่ยคือไม่ได้มีการเก็บกล้องตั้งแต่แรกถูกไหมคะ
ครับใช่ครับที่ไม่ได้มีการเก็บกล้องตั้งแต่แรกเนี่ย
ผัวเขานอนโรงพยาบาลลูกเขาตายต้องไปทำงานศพใครมันจะมีเวลาแล้วมันจะต้องรู้ทางกฎหมายว่ามันต้องไปเก็บกล้องวงจรปิดในเจ็ดวันสิบห้าวันถ้าคุณไม่ บอก ไม่
ไม่แต่แต่ว่าถึงถึงสุดท้ายแล้วเนี่ยคือก็ไม่ใช่ว่าตัวแม่เขาหรือครอบครัวเขาต้องเป็นคนไปเอากล้องไม่ใช่เหรอ
มันเป็นหน้าที่ของพนักงานสอบสวนที่มีความรู้ทางกฎหมายในการที่จะช่วยเหลือประชาชนให้เข้าถึงความยุติธรรมได้
แต่ไม่ทราบว่าเพราะว่าคู่กรณีเนี่ยเป็นเจ้าของม้าแล้วเป็นเจ้าของบริษัทขนาดพันล้านหรือเปล่าถึงได้ไม่ทำแบบนั้น

แต่ว่าเขาก็ไม่ได้หนีนะทนายเอกเพราะว่าเจ้าของ เจ้าของเขาก็ไปเยี่ยมแล้วก็ไปไปร่วมงานศพของของน้องนะคะ
น่าเสียดายนะครับ ม้าเนี่ยมันไม่เหมือนกับรถยนต์ ถ้าเป็นรถยนต์เนี่ยยังมีพรบมีประกันสามารถจ่ายเงินเยียวยาได้
แต่พอไปชนกับม้าเนี่ยทั้งทั้งที่ถนนเนี่ยไม่ใช่พื้นที่ในการเลี้ยงม้าเลย
พอมันเกิดเหตุขึ้นมาเนี่ยความรับผิดชอบมันต้องมีมากกว่านี้ครับ คนเลี้ยงม้านี่คนมีเงินนะครับ ไม่ใช่วัวควายนะครับ
ตกลงว่าเดี๋ยวนะคะตกลงม้าเนี่ยมันหลุดเป็นอุบัติเหตุคือมันหลุดหรือว่าม้าเนี่ยมันอยู่นอกนอกคอกนอกที่กักกันอยู่แล้วคะพอพอจะรู้ไหมเท่าที่คุย กัน การ
การที่ให้ปากคำไปในลักษณะที่ว่าม้าหลุดออกมาเนี่ยเพื่อจะเป็นข้อต่อสู้ในคดีทางแพ่งเรื่องของเหตุสุดวิสัยว่าไม่ใช่ความผิดของเจ้าของม้า
อ่า
ไม่งั้นวันแรกเขาใช้ทนายมาทำไมล่ะครับ
แล้วที่คุณแม่เขาเล่าว่าหลังเกิดเหตุก็มีคนเห็นม้าออกมาเดินอยู่นี่คือ ก็แน่นอนต้องเป็นม้าคนละตัวถูก ไหมอันเนี้ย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
ตำรวจไปนะคะทางผู้การจังหวัดเนี่ยท่านก็บอกว่า
ถ้ามีปัญหาอะไรให้สามารถไปพบได้วันจันทร์
เหตุการณ์มันเกิดคดีเป็นคดีกลางปี
แล้วก็เราติดต่อเจ้าของคดีไม่ได้
คือเดี๋ยวต้องให้เขาเนี่ยไปยื่นเรื่องที่กองทุนยุติธรรมเพื่อขอเงินมาใช้ในการฟ้องร้องเจ้าของม้า
ไม่งั้นกรณีแบบนี้เนี่ยพอลูกเขาตายเจ้าของม้าจะชิลไปหน่อยที่จะต้องไม่รับผิดชอบอะไรเลยเนี่ย
มันต้องมีความชัดเจนแล้วคนเลี้ยงม้าเป็นเจ้าของฟาร์มม้าข้างๆเหรอ
มันมีแนวคำตัดสินของศาลอยู่ค่อนข้างจะชัดเจนว่าถ้าเกิด ฟาร์มม้ายังเป็นของคุณอยู่แล้วคุณก็จ้างคนมาเลี้ยงเนี่ย
คุณยังต้องรับผิดชอบอยู่ในทางส่วนแพ่งนะครับ ในแง่มนุษยธรรมก็ต้องมีบ้างนะครับ ลูกเขาไม่ใช่ราคาห้าหมื่นนะครับ
เข้าใจค่ะ ราคาถูกกว่าม้าอีกนะครับเนี่ย อ่า
เดี๋ยวยังไงเราเราตามคดีกันต่อถ้ามีปัญหาเนี่ยเดี๋ยวเราคงได้ได้ช่วยกันอีกนะคะยังไงขอบคุณทนายเอกเบื้องต้นวันนี้ก่อนนะ
ครับขอบคุณ ครับ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
หมดเวลาของรายการคุณผู้ชมค่ะอีกสักครู่บันเทิงไทยรัฐนะคะวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ ไม่พลาดทุกคำตอบกับรายการถามต
คุณผู้ชมอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งตรงนี้ค่ะ